ที่พลายตุลาเป็นลูกช้างป่าหลงโขลง
เขาบาดเจ็บมาด้วยนะอายุสองสัปดาห์เอง
พลัดหลงกับแม่แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยของเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า

จากไปอย่างสงบแล้วนะคะจนเนี่ยทีมแพทย์บอกว่า
คือสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยพลายตุลาอาการสุดลงเรื่อย

ก็โพสต์ข้อความบอกร่วมส่งพลายตุลา
เดินทางไปอยู่ในที่ที่สวยงามไปอยู่ดาวช้างนะลูก
หลายคนก็เข้าไปส่งกำลังใจให้นะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมมาดูกันหน่อยว่าสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ย
คือเจ้าหน้าที่ออกมาให้ข้อมูลนะคะว่า
เบื้องต้นคือมีอาการภาวะบาดเจ็บอย่างรุนแรง
ของบริเวณกระดูกต้นขาหน้าทั้งสองขาหัก
เลยทำให้เกิดอาการช็อกตามมา
ซึ่งเดี๋ยวหลังจากนี้สัตวแพทย์เองจะทำการชนสูตรหาสาเหตุ
แล้วต้องเก็บตัวอย่างส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการ
ยืนยันสาเหตุการตายอีกครั้งหนึ่ง
แห่ส่งกำลังใจให้ทั้งเจ้าหน้าที่นะคะ
แล้วก็ขอให้เจ้าพลายตุลาเนี่ยไปอยู่ดาวช้างอย่างสงบค่ะ
ก็อย่างที่บอกค่ะว่าเป็นการบาดเจ็บอย่างรุนแรง

มันเป็นลักษณะเขาเรียกภาวะสลายของกระดูก
ใช่ฮะล่าสุดอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะ
ซึ่งเป็นรักษาราชการแทนอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์เนี่ย
ก็ออกมาให้ข้อมูลออกมาชี้แจงการตายของพลายตุลาแล้วนะฮะ
บอกว่าลำไส้เองก็มีความแดงผิดปกติด้วยอวัยวะภายในเนี่ยนะคะ